เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวถนนพระรามสองนะครับ
มีคนร้ายบุกไปยิงช่างซ่อมรถยนต์

แขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพ

ป้อมรปภนะฮะ คนหนึ่งชื่อนายธนกรทองคำ เอ๊ะผมตกใจนะเห็นชื่อเห็นนามสกุลเนี่ย ชื่อเหมือนไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราเลยอะ ใช่ คุณไกด์ธนกรทองคำ ค่ะ อืม นามสกุลด้วยเหรอ แล้วใช่ไหมอะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยคือธนกรทองคำอายุยี่สิบสองเป็นช่างซ่อมรถของโชว์รู
ไม่ใช่เนอะ ค่ะ ไม่ได้เป็นผู้สื่อข่าว นี่ถูกยิงหนึ่งนัดนะฮะ
เข้าต้นขาขวานะครับ อีกคนนึงนะฮะชื่อเอกราชอายุสิบเก้า
เป็นเพื่อนของธนกร คนนี้ถูกยิงหนึ่งนัดกระสุนเข้าท้องฮะ
โอ้โหเจ็บหนักนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าอยู่สี่ปลอกนะครับ
ที่ตกอยู่บนถนนหน้าโชว์รูมนะฮะ รอปภประจำโชว์รูมบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งอยู่ที่ป้อม
ธนากรคนเจ็บเนี่ยขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกคนนึง
ดูลักษณะร้อนรนผิดปกติ แล้วทั้งคู่ก็เดินออกไปหน้าโชว์รูม
ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัด พอออกมาดูตามเสียงปืนเนี่ย

คนที่มาเนี่ยเนี่ยรถคันนี้ เขาก็ผมรู้จักใช่ไหมฮะ
เด็กที่นี่ผมก็เลยถามว่ามีปัญหาอะไรกันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่พูดเขาก็มองข้างหน้าเนี่ย ลากผมก็นั่งในป้อมอยู่ แล้วนี้พอเขาเดินออกไป

เขาไปไหนมาไม่รู้เขามาเขามาหลบอยู่ตรงนี้ครับพี่ ท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุเราก็ให้คุณธนกรทองคำ
ไปตามเหตุการณ์ที่ธนกรทองคำกับเพื่อนถูกยิง

นี่ฮะรอยเลือดตรงลานจอดรถของโชว์รูมที่เกิดเหตุ

เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
นี่ฮะมีแม่ค้าในพื้นที่บอกว่าช่วงสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองชุด

ทีแรกคิดว่ารอปภโชว์รูมรถถูกยิง
เอ้ากลายเป็นช่างซ่อมรถที่ถูกยิง
เพราะปกติสองทุ่มเนี่ยจะเหลือแค่รอปภเท่านั้น

เพราะว่ามันไม่มีใคร เพราะกลางคืนแล้วมันจะมีแต่ยามเขาก็กลับบ้านกันหมดแล้ว
ปกติในกลางคืนจะมีแค่ยามยาม

จากพนักงานเขาก็อาจจะมี
มันเมากันอยู่แต่มันเป็นด้านหลังเขาไม่เคยมากินด้านหน้า
ด้านหลังอยู่แล้วไม่ได้กินด้านหน้า อ๋อแต่แม่ได้ เออ

อ่านี่คุณไกด์ธนกรทองคำนะผู้สื่อข่าวของเรา

แม่คนเจ็บชื่อนามสกุลเหมือนกันเลยนะฮะ
คุณไกด์ธนกรได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ช่วง สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนี่เมื่อคืนนี้นะฮะ
จะเห็นผู้ต้องสงสัยขี่จักรยานยนต์

ออกมาจากจุดเกิดเหตุที่มีการยิงกัน

ขับขี่ขึ้นยูเทิร์นมุ่งหน้าสู่ถนนพระรามสองขาเข้ากรุงเทพ
ตรงนี้อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่มีการยิงกันหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
อีกมุมหนึ่งสิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาที
จะเห็นกู้ภัยมาจากโรงพยาบาลบางมด
เพื่อไปช่วยเหลือคนเจ็บสองคนที่ถูกยิง
นี่เห็นกู้ภัยเห็นไหมฮะนี่ย้อนสอนไป
เพราะว่าต้องรีบไปช่วยคนเจ็บนะฮะ

ตำรวจบอกว่าสาเหตุการยิงกันเนี่ย
มาจากเรื่องชู้สาวนะฮะ

นายธนกรทองคำคนเจ็บ

นายสุริมงคลวงธนูที่เป็นผู้ก่อเหตุ

สิริมงคลอายุยี่สิบปีเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว
ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวนะครับ
เชื่อว่าคนร้ายมีมากกว่าหนึ่งคนนะฮะ
เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานต่างเพื่อขอสารออกหมายจับ

ในอีกไม่กี่วันนี้ตำรวจบอก